เราเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของคุณแม่อัญชันจากสุโขทัยจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อ
จะได้ทุนไปต่อชีวิตมากน้อยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับคำตอบครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
จ๋าเดี๋ยวเราต้องขึ้นมาตอบคำถามกันนะ
ทั้งหมดครอบครัวของเราครับ
ขอเชิญแม่อัญชันมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ช่วงนี้กับช่วงที่พูดคุยกัน

ตอนนี้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ลุ้นและเอาใจช่วย
ฟังคำถามดีแล้วเลือกเรื่องดี
เพราะว่าคำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ที่จะนำมาตั้งเป็นคำถามนะครับ
เรื่องทั้งหมดห้าเรื่องนี้จะเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวคนในครอบครัวของเรา
ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดสุโขทัย
เรื่องที่สอง อสม.
เรื่องที่สาม ข้าว
เรื่องที่สี่ ผัก
เรื่องที่ห้า ดารานักร้อง

คิดว่าแต่ละเรื่องเนี่ย

ถ้าพร้อมแล้วแม่อัญชันเลือกตอบเรื่องแรก

จ๋าแม่เป็นคนจังหวัดสุโขทัยโดยกำเนิดหรือเปล่าครับ

มีดาราที่มีชื่อเสียงและคนดังมากมายเลยนะครับ

ชินกรศิลปินแห่งชาตินะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้

บุคคลที่มีชื่อเสียงคนใดต่อไปนี้
ไม่ใช่คนสุโขทัย

ติรุธกิติพัฒนะ

อาทิตย์อุไรรัฐ
แม่ค่อยวิเคราะห์แล้วค่อยตัดไปทีละช้อยนะ

ถ้าพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สองนิคมรายวาครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
แม่ต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จะเลือกเรื่องไหนให้แม่รังขึ้นมาตอบคำถามครับ

ผัก และเรื่องดารานักร้อง อสมจ้ะ ทำไมถึงเลือกอสมให้กับแม่ลังครับ เพราะแม่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้จ้ะ เอาปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้าอย่างนั้น
คงจะไม่ยากนะขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญแม่รังมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนที่อยู่กับพ่ออัญชัน

ไปขึ้นไปไปแจ้งเลยเขาก็ไม่รับ

อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน

กระทรวงสาธารณสุขกำหนด

นำการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรม

ถูกไหมครับแม่นะฮะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้

ตัวเลือกที่สองหนึ่ง

ตัวเลือกที่สี่สองช้อนชาครับ

ตัวเลือกที่สองหนึ่งช้อนชาครับ

หมายถึงลดเงินทุนของเราลงไปทันทีนะครับ

เบาหวานขึ้นปากแห้งแคบ เบาหวานขึ้น
ตื่นเต้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง อ๋อเดี๋ยวลงนะ
ถูกนะแม่คิดซะว่ามันถูกก่อนนะครับเอาใจช่วยนะฮะแม่จะเลือกให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ คุณพี่บุญลือ คุณพี่บุญลือ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณยายลือมาตอบครับเหลืออีกสามเรื่องด้วยกัน แม่คิดให้ดีก่อน

เหลือเรื่องข้าว เรื่องผัก ดารานักร้อง ผัก เพราะนาเขาไม่ได้ทำ

ขายของงั้นขอเชิญแม่รังไปนั่งพักเบาหวาน

เพศถั่วฝักยาว
แล้วก็ฟักทองบวบ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
คำถามมีอยู่ว่า รากที่เห็นนี้ คือรากของผักชนิดใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง ป่วยเล้ง ตัวเลือกที่สอง ควางตุ้ง
ตัวเลือกที่สาม กุยช่าย ตัวเลือกที่สี่ผักชีฝรั่ง
ดูลักษณะจากลำต้นและรากจึงมั่นใจตอบกุยช่ายถูกแน่นอน
ถ้าพร้อมแล้วยายลือเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สาม กุยช่าย ตัวเลือกที่สามกุยช่ายครับ
เหลืออีกหนึ่งข้อด้วยกัน ยายจะเลือกให้คุณพ่อขึ้นมาตอบในเรื่องอะไร
เหลืออยู่สองเรื่องด้วยกันก็คือ ข้าว และดารานักร้อง ข้าว
ทำไมทำไมไม่เลือกดารานักร้องให้พ่อแจ้ว

เอาที่พ่อถนัดดีกว่าเนาะเกี่ยวกับเรื่องทำนานะครับ
ขอเชิญพ่อแจ๊คมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พ่อมีอาชีพเป็นชาวนามากี่ปีแล้วครับ

ทำไมอะครับแสดงว่าปู่ย่าตายายทำนากันเหรอครับ
เพราะที่บ้านทำนามากันตลอด
เป็นเรื่องข้าวเนี่ยพ่อมั่นใจแค่ไหนว่าจะตอบได้

นะผมให้พ่ออีกสี่สิบเลย

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้าวระยะพลับพลึงหมายถึงอะไร
ข้าว
ตัวเลือกที่หนึ่ง ระยะที่ข้าวเพิ่งออกดอก
ตัวเลือกที่สอง ระยะที่ข้าวเพิ่งตั้งท้อง
ตัวเลือกที่สาม ระยะที่ข้าว กำเนิดช่อดอก
ตัวเลือกที่สี่ระยะที่ข้าวพร้อมเก็บเกี่ยว
ทำนามาสามสิบปี ก็รู้ก็รู้อยู่แล้วว่า
ข้าวช่วงระยะนี้เป็นข้าวที่เม็ดข้าวสารจะสวย
ช่วงระยะพลับพลึงจึงพร้อมเก็บเกี่ยว
ถ้าพร้อมแล้วพ่อแจ้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่ระยะที่ข้าวพร้อมเก็บเกี่ยวครับ

เราตอบคำถามกันมาครบทั้งหมดสี่ข้อแล้วนะครับ
แต่ต้องมารอลุ้นกันในช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมว่า
ครอบครัวจากจังหวัดสุโขทัยของคุณแม่อัญชันและพ่อแจ้ว
จะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้เท่าไหร่
กับการตอบคำถามสี่ข้อในช่วงหน้าเกมต่อชีวิตครับ

แต่จู่แล้วก็มาหอม